ด้วยเรื่องของเสียงค่ะคุณผู้ชมเสียงที่มันดังเสียงที่มันรบกวนมีสองเรื่องนะ
หนึ่งเรื่องค่ายมวยอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องร้านอาหารทีนี้จะมาอยู่ในชุมชนยังไงเดี๋ยวเอาเรื่องค่ายมวยก่อนละกันค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกทนไม่ไหว เสียงอักอักเตะกระสอบทราย อืม
นี่คือบ้านข้างๆผัวเมียไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ตีกันนะคะแต่นี่คือเสียงจากค่ายมวยเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะให้
จะให้ฟังทั้งในมุมของชาวบ้านแล้วก็ค่ายมวยเลย
นี่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ค่ะแล้วก็แจ้งมายังเพจบอกว่าไม่ไหวจริงๆอะ
มันดังแบบนี้บอกพี่กัดด้วยอยู่ที่ชุมชนซอยสีน้ำเงินที่ซอยประชาราช
ซอยสามสิบแปดนะคะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลย
ไปถามชาวบ้านฟังมุมชาวบ้านก่อนนะ
โมงก็เริ่มต่อยเจ็ดโมงก็เริ่มชกแล้ว
สะดุ้งตื่นตลอดเลยนี่จริงคุยกันไปแล้วนะว่าให้เริ่มสักแปดโมงได้ไหม
ให้สายหน่อยแต่ทางค่ายเขาไม่ทำตามเลย
อันนี้ฟังจากชาวบ้านมานะยังไม่พอ
เราต้องฟังในมุม ค่ายด้วย ไปที่ค่ายพยัคฆ์คำพันธ์สิทธิ์แก้วประมวลประมาณกี่โมง ใช่ครับ
ไปคุยกับเจ้าของค่ายเลย ค่ายเนี่ยเขาเปิดมา สามสิบ กว่าปีจะ สี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ
นักมวยที่มีชื่อเสียงชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยมาเขาซ้อมกันสองช่วงคุณผู้ชม
ช่วงเช้าเลยเนี่ยคือ เจ็ดถึงสิบ โมง ช่วงบ่ายเลยเนี่ยคือบ่ายสองถึงหกโมงเย็น
แล้วให้นักข่าวนั่งดูด้วยว่าเสียงมันดังประมาณไหน
แล้วเจ้าของค่ายบอกว่าเอาจริงพอมีข่าวออกไปผมก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะ
มาคุยมาอธิบายแล้วกับชาวบ้านผมก็ไปคุยแล้วด้วย
คนแถวนี้จริงเขาก็เข้าใจมาตลอดนะเออไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ข่าวที่ออกไปเนี่ยทำไมมันถึงทำให้ค่ายผมเนี่ยเสียชื่อเสียงแบบนี้
มาคุยมาเคลียร์กันดีกว่าผมพร้อมจะแก้ไขผมพร้อมจะคุยด้วย